ไปดูที่นี่ดีกว่า

ดาวสเตดียม อุบลราชธานีบ้านเกิดคุณ และที่ไหนด้วยที่

แอบทำไม่อยากจะบอกคนอื่นเลย นั่นสิ

เปิดสนามฟุตบอลดาวสเตดียมแห่งนี้
เพื่อความเป็นมงคลนั่นเองครับ
โดยเจ้าคุณทงชัยหรือว่าพระพรมมังคลาจารย์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาบราม
วรวิหารกรุงเทพมหานคร
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีเจิมป้าย
เปิดสนามฟุตบอลดาวสเตดียมในอำเภอเมือง
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
โดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็พลโทนิรุธเกษริรองแม่ทัพภาคที่๒
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกร่วมเป็นประธาน
แล้วก็รับมอบผ้ายันแพ้ไม่เป็น
ผ้ายันเจ้าคุณทงชัยใครก็อยากได้
พาเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษมาแล้ว

และผ้ายันนี้ดิผืนใหม่เนี่ยสำคัญมาก
ไม่เป็นชื่อชุดว่าแพ้ไม่เป็น

นี่คือประชาชนที่มารอรับผ้ายัน

ได้ติดตามข่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของผ้ายันเจ้าคุณทงชัย
ที่เคยให้ไว้กับทีมฟุตบอลระดับโลก
อย่างที่คุณบอกเลสเตอร์ซิตี้ จิ้งจอกสยาม อ่า
และยังนิมนต์ไปทำพิธีถึงกลางสนามของทีมด้วย
อีกทั้งยังเคยให้พยันแก่นายโดนัลด์ทรัมป์ด้วย

ดังนั้นพอทราบข่าวว่าท่านเจ้าคุณทงชัย
จะนำผ้ายันมาแจกในงานนี้แน่นอน
เป็นผมผมก็ไปอะ เออเป็นคุณคุณไปไหมล่ะ ไป ไป

เพื่อนำไปบูชาเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับ

เป็นสนามฟุตบอลย่าเทียมมาตรฐานระดับฟีฟ่า

ตั้งอยู่กลางเมืองอุบลราชธานี

เปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้รักสุขภาพ

แล้วก็ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
เพื่อให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนั่นเองนะครับ

เราอยู่เราก็อยากได้
แล้วก็รุ่นเนี่ยแพ้ไม่เป็นนะ
มีหลายรุ่นนะคะแต่ว่าจะต้องดูว่าในแต่ละโอกาส อืม
ท่านเจ้าคุณธงชัยจะตั้งชื่อพยันว่ารุ่นอะไรบ้าง